จำได้ไหมรายเดอร์สาวที่โดนแฟนตัวเองอะ ที่ทำอาชีพเดียวกันเนี่ย ครับ
ทำร้ายร่างกายแล้วขู่ว่าจะเอาคลิปลับ

เมื่อวานนี้พี่กันจอมพลังไปช่วยแล้ว
พาคุณอ้อมเนี่ยรายเดอร์ผู้เสียหาย
ไปเจอผู้กำกับสนตลิ่งชันครับ
หลังจากที่เคยไปแจ้งความไว้แล้วว่าโดน

แล้วผ่านมาสามเดือนออกไลน์แล้วปัดออกไลน์

เอาหมวกกันน็อกฟาดหน้าบีบคอเตะต่อยแล้วก็ทุบตี

ขู่ว่าจะปล่อยคลิปถ้าเกิดว่าไม่ยอมไปหาปัด

ก็ถูกทำร้ายโดนขืนใจและขังไว้ในบ้านอีก
ครั้งสุดท้ายคือ สิบแปด ตุลาคม

แล้วก็บีบคอพยายามข่มขืน

คุณอ้อมเนี่ยลงทุนเอาขวดตีหัวตัวเองให้แตกอะ

แล้วสุดท้ายฝ่ายชายก็ปล่อยคลิปลับอยู่ดี
เมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
คุณอ้อมก็เอาแชทหลักฐานมาให้ดูว่าเนี่ย
ปัดเอาแอคเคาน์อวตารแอคหลุมคุณผู้ชม

นำคลิปที่มีสัมพันธ์กัน

ฉันไปขายมาได้เงินหมื่นสองชิวเลยนะ

แล้วก็แชทขู่เธอให้ถอนแจ้งความด้วย

คิดว่ากูติดคุกออกมาจะไม่ตามแก้แค้นเหรอ
ติดไม่กี่ปีคิดเอาดีนะ
มึงไม่รักตัวเองก็รักลูกหน่อย แล้วก็ขู่ว่า อื้อฮือ
น้าของเธอหมายถึงน้าของคุณอ้อมเนี่ย

นอกจากนี้ยังมีการแกล้งโอนเงินเข้าแอปพลิเคชัน

เออเป็นข้อห้ามคือถ้ารับโอนมาแบบนี้

คุณอ้อมอาจจะโดนแบนไม่ได้รับงานก็ได้
เธอยอมกลับไปหาฝ่ายชายเพื่อจะรวบรวมหลักฐาน
แล้วมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังเนี่ย
พามาเจอกับตำรวจในวันนี้ครับ

จริงซึ่งถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าตาหนูบวม
ในขณะที่ในคลิปมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนที่ผิดปกติคือคนที่ลงค่ะ

หนูตะโกนให้คนช่วยแล้วเขาไม่พอใจที่หนูตะโกนให้คนช่วย
เขายิ่งเราตะโกนมากเท่าไหร่เขายิ่งตีเราค่ะ
แล้วทุกครั้งเวลาที่เขาทำร้ายร่างกายเราอะ
ที่เขาปล่อยให้เราออกมาคือเขาทำร้ายจนเห็นเลือดออกแล้ว
สาแก่ใจแล้วมั้งก็เลยแบบปล่อยเรากลับ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย คือเมื่อไหร่ที่เห็นเลือดเขาก็จะปล่อยกลับ
คุณอ้อมยังบอกต่อว่าทุกวันนี้ปัดฝ่ายชายเนี่ยยังส่งข้อความมาขู่เธอตลอด
จนคุณอ้อมไม่กล้ารับเบอร์แปลกที่โทรมาเลยครับ
ด้านผู้กำกับสนตลิ่งชันครับก็บอกว่าได้สอบปากคำ
แล้วก็พาคุณอ้อมผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
แล้วเดี๋ยวจะเร่งเก็บพยาหลักฐานเพื่อออกหมายจับในปัด
แล้วก็ตรวจสอบตามที่ร้องมาด้วย
รวมถึงให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบทางโซเชียลมีเดียว่า
ปัดเขามีการโพสต์อาวุธปืนเถื่อนจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ